คุณผู้ชมลองไปดูกันดีกว่าลองคิดเล่นนะ
ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงวัวไว้แล้ววัวของเราเนี่ยไม่กินย่า
คุณคิดว่าถ้ามันไม่กินย่าแล้วเนี่ยมันจะกินอะไรดีคะ

ติเราเคยเห็นแต่วัวกินย่าใช่ไหม

กินอะไร กินผลไม้เหรอ ขนมปังด้วยเหรอ แตงโมค่ะ ขนมปังอย่างเงี้ย ใช่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
นี่เป็นลูกวัวอยู่เลยนะตัวเล็กอยู่เนี่ย
ลูกวัวตัวนี้นะคะอยู่ที่บ้านหนองไผ่ตำบลมะค่าอำเภอนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ดูไปก็เหมือนจะเป็นลูกวัวธรรมดาเนาะกินนมนะ
แต่คุณผู้ชมสิ่งที่มันกินมันกินแตงโมกับขนมปัง

คืองงมากเลยก็เลยไปถามคุณป้าสมเช้าศรีเกาะเป็นเจ้าของวัวตัวนี้
คุณป้าบอกว่าเจ้าวัวตัวนี้มีชื่อว่าเจ้ากำพร้า
ที่มันชื่อนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าแม่ของมันตาย
หลังจากที่ตกไอ้เจ้ากำพาตัวนี้ออกมาเพียงสองชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
กับแม่มันก็ตายก็คือมันไม่มีนมแม่กิน
ส้มเช้าเนี่ยแกก็เลยสงสารซื้อนมผงเด็กมาชงให้มันกิน

เรื่องเจ้ากำพากินนมผงเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่ถูกไหม
แต่ว่าสิ่งที่แปลกก็คือเจ้ากำพร้ามันชอบกินขนมปังกับแตงโม
คือป้าสมเช้าบอกว่าตอนที่พาเจ้ากำพร้าไปเดินเล่นตามทุ่งนาเนี่ยค่ะ
ป้าแกก็ลองยื่นขนมปังให้มันดูเหมือนป้าแกพกขนมปังไปกินอะเนาะ
เวลาไปเดินในท้องไร่ท้องนาปรากฏว่ายื่นให้มันกินด้วย
เฮ้ยมันกิน มันกินเป็น เหรอ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานอกจากนมผงที่ชงให้กินเหมือนเด็กแล้วเนี่ยนะคะ
ต้องมีขนมปังแก้มกับนม

เป็นแบบวัวฝรั่งอะแบบเบรคเฟิร์สก็ต้องกินนมกับขนมปัง

ถูกต้องก็แปลกดีคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังเด็กอยู่ไง
ใช่ไหมคะมันก็เลยอาจจะกินอะไรที่เจ้าของหยิบยื่นให้
แต่ว่าเดี๋ยวมันโตขึ้นมันก็อาจจะมากินย่า
เหมือนกับวัวตัวอื่นนั่นแหละปกตินะคะ

โคแบบนี้ไม่แปลกหรอกโคกินขนมปังผมเคยเจอแปลกกว่านี้อีก

โคที่ผมเจอมา กินสเต็ก จานละเป็นพันนะจะบอกให้ ชาบูก็มี กินอะไร ชาบู ชาบู
บางทีนี่อยากกินอาหารญี่ปุ่นขาปูทาราบะ

ซูชิกินไหม สุดยอด กิน ซูชิธรรมดา

เป็นลูกโคหรือแม่โค โคแบบไหนกันนะ